คุณผู้ชมครับดูความคืบหน้าคดีคุณแตงโมหน่อยนะฮะ
ล่าสุดวันนี้คุณแม่คุณแตงโม
ไปแถลงพร้อมกับสสเต้และคุณอัจฉริยะ
ยืนยันเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนทีมทนายความ

ในช่วงหนึ่งคุณแม่เนี่ยนั่งร้องไห้
เลยนะครับบอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ลูกคุณแม่หายไปตั้งแต่สี่ทุ่ม นั่นแหละคุณแม่เพิ่งรู้ว่าลูกหาย ไม่เคยมีใครบอกเลยว่าลูกคุณแม่หายไปไหน จนบัดนี้
มากเลย นี่ฮะ นั่นคุณอัจฉริยะใช่ไหม ค่ะนั่งประกบ
เลยอีกข้างหนึ่งก็สสเต้ อ่าเดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับ
วันนี้คุณแม่พนิดานะ ก่อนที่จะแถลงอะไรต่างนะ
นาวันนี้เนี่ย บอกกับนักข่าวเลยบอกขอโทษนะคะคุณแม่ ร้องไห้ก่อน ร่ำไห้

ทั้งเรื่องการมอบหมายให้นายมงคลกิจสุขสินทรานนท์
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยสสบัญชีรายชื่อ
หรือว่าพี่เต้พระรามเจ็ดหรือสสเต้ศูนย์ศูนย์เจ็ด
รวมทั้งคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์

และเป็นผู้ดำเนินการด้านคดีของ
คุณแตงโมนิดาลูกสาวคุณแม่ทั้งหมดนะฮะ
วันนี้เปิดตัวทีมทนายด้วยนะ
มีทีมทนายจากชมรมของคุณอัจฉริยะ
แล้วก็แต่งตั้งทนายอู๋
จากนี้ไปจะเป็นโคศกแม่

แม่ต้องเสียเวลาไปสามเดือนเต็ม
ตอนนี้แม่จะลุกมาสู้เพื่อความถูกต้อง
ด้วยบุคคลที่จะมาดูแลแม่
เพื่อที่จะสู้ทางกฎหมายให้กับลูก

แตงโมลูกสาวแม่ต้องถูกฆาตกรรม
คุณแม่เสียเวลาไปจริงๆเนี่ยสามเดือนเต็มๆ

ลุกขึ้นมาสู้ด้วยความถูกต้องด้วยบุคคลที่ ควบคุมด้วยกฎหมาย
ดูแลคุณแม่ด้วยกฎหมายด้วยความถูกต้อง

จริงๆที่ผ่านมาคุณแม่ก็สู้แต่ไม่ได้บอกใคร
คุณแม่มีหลักฐานเยอะแยะเลยแต่คุณแม่ไม่ได้บอกใคร
คุณแม่เก็บหลักฐานเองแต่คนคิดว่า
คุณไม่เห็นคุณแม่ทำอะไรเลย คุณแม่ไม่ออกมาช่วยลูกเลย
แต่คุณแม่อยากทราบว่าคุณแม่ต้องมาประกาศด้วยเหรอ?
ว่าคุณแม่ช่วยลูกด้วยวิธีไหน
รับสภาพตรงนั้นคิดไว้แล้วคิดไว้นานแล้ว
คิดไว้หลายๆเรื่องเลยหลายๆกรณีเลยว่าถ้าไม่มีคนช่วยเราเนี่ย
เราจะทำยังไงเราต้องต้องรู้ลูกเรา ตายยังไง
ทำไมต้องถึงตาย ทำไมต้องทำร้ายลูกเราถึงตายขนาดนี้
นี่ฮะคุณแม่บอก
ขอให้สังคมเนี่ยอย่ามองแม่ผิดเลย
แล้วก็อย่ามีการให้ข่าวกันผิดด้วย
ขอให้มีการเสนอข่าวกันอย่างถูกต้องอย่าบิดเบือน
คือก่อนหน้านี้เหมือนกับสังคมจะมองว่าแม่จะเชื่อไปทางว่า
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แต่วันนี้แม่บอกสามเดือนแล้วนะแม่แม่เสียเวลาไปสามเดือนแม่ขอขอไปต่อสู้
เพราะแม่เชื่อว่าแม่ลูกแม่ถูกฆาตกรรมนี่นะฮะ
คือตอนนี้คุณแม่บอกว่าต้องการรู้ว่าลูกสาวโดนฆาตกรรมโดยฝีมือใคร
ใครเป็นคนทำไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่รวมทั้งสื่อมวลชนด้วย
ถ้าใครมีหลักฐานหรือช่วยหาหลักฐานได้เนี่ย
แม่บอกโอ้โหจะดีมากเลย
เดือนที่ผ่านมาคุณแม่บอกว่า
คดีของแตงโมเนี่ยมันถูกหมกเม็ดถูกปกปิด
จากนี้ไปแม่ต้องการให้คดีของแตงโม
เป็นบรรทัศน์ในคดีอื่นด้วย
ด้วยนะคะ ว่า กรุณาเปลี่ยนความคิด ที่จะมองคุณแม่ในมุมที่ดีขึ้น อย่าด่าด่าด่าด่าด่าคุณแม่ โดยไร้สาเหตุ
แล้วก็ขอความกรุณาว่า
ถ้าท่านสื่อใดๆเนี่ยมีหลักฐาน
หรือช่วยกันหาหลักฐานให้คุณแม่บ้าง

จะได้ นะลดทอนความ ยุ่งยากหรือเหนื่อยยากของคุณแม่ลงไปด้วย
อยากจะให้คดีของน้องโมเนี่ย
เกิดความยุติธรรมที่
ยุติธรรมที่ยุติธรรมจริงๆ
แล้วก็ให้เกิดความถูกต้อง
เพื่อเป็นบรรทัดฐานในคดีอื่นๆ
ต่อไปมันจะไม่โดนหมกเม็ดแบบนี้
เดือนที่ผ่านมา
น้องโมไปโดนหมกเม็ดอยู่ที่ไหน

เป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นไปหมดเลย

ข้อเท็จจริงเนี่ยไม่เคยเปิดเผย ไม่มีคนพูดทั้งท่านที่สื่อเนี่ยก็รู้
ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงแต่ก็ไม่เคยบอกคุณแม่
ไม่มีใครบอกคุณแม่สักคนว่าคุณแม่มันไม่ใช่เรื่องนี้แล้วนะ
มันเปลี่ยนเรื่องแล้ว สื่อก็สื่อก็ปกปิดคุณแม่เหมือนกัน
คือบอกแม่บ้าง ถ้าบอกคุณก็จะได้ข้อมูลจากคุณแม่นี่แหละ
แล้วก็จากทีมของคุณแม่ทั้งหมด อืม
นี่ไม่มีใครบอกคุณแม่เลยใช่ไหม
ว่าคดีที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันน่าจะเป็นเรื่องของฆาตกรรมอะไรยังไง
คุณแม่บอกตอนนี้แม่แบบรู้แล้ว

นี่ก่อนหน้านี้ก็มีทนายเดชาที่เป็นทนายให้คุณแม่อยู่เจ็ดสิบกว่าวันนะ
ใช่ไหมจากธนายกิจสนะเริ่มต้นเนี่ยสิบกว่าวันนี่นะฮะ
เมื่อวานนี้เพิ่งแยกทางกัน

ทนายเดชาเพิ่งกราบลาพระมารดา

เพราะว่าเพิ่งได้เจอกันเพิ่งได้ถามกันนะฮะ
ว่าเออตกลงแล้วความสัมพันธ์กับทนายเดชามันยังไงล่ะแม่
แม่บอกว่าจบด้วยดีนะฮะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันจำเป็นต้องจบ
เพราะทนายเดชาชอบแขวะแม่ ที่สำคัญแม่บอกว่าแม่มั่นใจในทีมของสสเต้มาก
และที่ผ่านมานะแม่บอกแม่เนี่ย สงสารคุณอัจฉริยะเหลือเกิน
ตอนที่เขาออกมาเคลื่อนไหวว่าคดีนี้เนี่ยคุณแตงโมถูกฆาตกรรมเนี่ยแม่
อยากจะคุยกับคุณอัจฉริยะมากเลยนะ

ในทีมของ ท่านสสเต้นี่แหละค่ะ
เพราะว่ามีทั้งทนายความมีทั้งที่ปรึกษา
เป็นผู้ใหญ่ที่มีความรู้ความสามารถ

ท่านอัจฉริยะเนี่ยซึ่งเก็บรวบรวมข้อมูลของน้องโมเนี่ย
หลักฐานไว้เยอะมาก
เยอะจนแบบคุณแม่บอกตรงๆว่า คุณแม่สงสารท่านนะ
เคยขอเบอร์ กับท่านเดชาว่าขอเบอร์ได้ไหม
คุณแม่จะโทรมาขอบคุณ
แล้วก็แสดงความเห็นใจว่าที่ท่านทำเนี่ย
ทำเพื่อน้องโมจริงยอมถึง ชีวิต

ก็พอดีกำลังจะโทรเนี่ย
เดชั่นเดชาก็บอกคุณแม่อย่าโทร

กับทางทนายเดชายังพูดคุยกันเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมไหมคะคุณแม่

ยังรักกันอยู่ไหมคะคุณแม่

ยังรักคุณแม่อยู่ไหมครับ

อ่า

พอแถลงข่าวเรื่องรายละเอียดต่าง
ทีมทนายทีมทำงานชุดใหม่ในคดีคุณแตงโมเนี่ย

บอกเอ๊ะคุณแม่เมื่อวานนี้ที่ไปทานข้าวตอนค่ำ

เห็นร้องพงร้องเพลงกันตั้งหลายเพลงเป็นยังไงบ้างล่ะแม่ลองร้องให้ฟังสักเพลงได้ไหม
แม่บอกโอ้โหเมื่อวานร้องหลายเพลงมากนะแม่จะให้ร้องให้ฟังเอาเพลงนี้ก็แล้วกัน
ใต้ร่มมะลุลี แม่บอกเพื่อเป็นการบอกความรู้สึกที่อยู่ในจิตใจ
แล้วก็ย้ำว่าแม่เนี่ยรักและคิดถึงลูกสาวเสมอ

มือไปเหมือนแบบจะให้นักข่าวหรือว่าใครช่วยร้องต่อด้วยมันต้องร้องคู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพลงคู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
พอคุณแม่จะเดินทางกลับเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เราก็เลยได้ถามความรู้สึกของคุณแม่อีกครั้ง
นี่ฮะ คุณแม่ก็ดูผ่อนคลายขึ้นนะ
ตอนอยู่ในห้องแถลงข่าวแม่จะดูร้องไห้เยอะมาก

ตรงนี้ยังพอที่จะพูดคุยอะไรกันได้มากขึ้น
แล้วก็บอกกับสื่อมวลชนว่าพรุ่งนี้ยังมีพิธีเก็บอัฐิลูกสาว
ก็คือคุณตังโมเหมือนเดิมนะครับเวลาสิบสี่นาฬิกา
ส่วนคดีของลูกสาวเชื่อว่าจะคลี่คลายได้อย่างแน่นอน

แม่บอกว่าอยากจะฝากความคิดถึงไปถึงแฟนเก่าของแม่ด้วยนะ
ค่ะ คนไหนคะ เออ นั่นน่ะสิ
นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะที่แม่ร้องเพลงเนี่ยร้องให้แฟนเก่าหรือเปล่า
แม่บอกว่าก็แฟนเก่านั่นแหละนะเรารักกัน
แต่ตอนนี้เรื่องงานเราก็ต่างคนต้องต่างทำ

ฝากความคิดถึงถึงแฟนเก่าคุณแม่ด้วย
แฟนเก่าใครครับแม่

แต่เรื่องงานเราก็เนอะต่างคนต่างทำ อ่า
นี่ฮะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ

แซวเล่นไงว่าแบบสนิทกันมากจนเหมือนเป็นแฟนกันอะไรหรือเปล่า
แม่แต่ตอนอยู่ในห้องก็อีกอารมณ์อีกอรรถรสหนึ่ง
ใช่ค่ะที่พี่อุ๋ยเล่ามาออกมาด้านนอกก็อีกอย่างหนึ่ง
ข่าวเนี่ยมีทั้งร้องไห้ ทั้งร้องเพลงทั้งยิ้ม ทั้งหัวเราะ
แซวเซลหยอกล้อมีหมด

คนชมว่าคุณแม่ร้องเพลงเพราะที่เนี่ยส่งข้อความมาที่หน้าจอไทยรัฐทีวี

คือเนี่ยค่ะอย่างที่พี่อุ๋ยเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ

อยากจะให้แม่ร้องเพลงให้ฟังนิดนึง
เมื่อคืนร้องอะไรกันบ้างเพลงอะไรกันบ้าง

ก็ไปทานข้าวกับทางสสเต้และทีมงานนะคะ ครับ
สสเต้ก็คงจะรู้ใจแหละว่าคุณแม่ชอบร้องเพลง

คาราโอเกะกันไปด้วยลองดูค่ะ
นี่เมื่อคืนนัดทานข้าวแล้วก็ร้องเพลงด้วย
เสียงมงกุฎเพชรของคุณแม่พนิดาใต้ร่มมะลุลีนะคะ
คือเมื่อวานนี้สสเต้มงคลกิจและทีมงานพาคุณแม่ไปทานข้าว
แล้วก็แม่ก็บอกว่าก็สบายใจขึ้น
เพราะแม่กับสสเต้มีความเห็นตรงกันหลายเรื่อง

คนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
บอกว่าขอให้คุณเต้เป็นเสาหลักให้คุณแม่ทวงความยุติธรรมต่อไป
อย่างน้อยคุณแม่ก็ยังเดินหน้าหาความจริงให้คุณแตงโมเป็นกำลังใจให้ทีมคุณเต้และคุณอัดและทีมงาน
แต่คอมเมนต์บางส่วนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะคุณแม่
ทำไมอารมณ์ดีจังเลยเพิ่งชาปนกิจร่างของลูกสาวไปเองนะอะไรแบบนี้ค่ะ
ยังไม่ได้เก็บกระดูกเลยอะไรหลาก หลายความเห็นค่ะ
แม่บอกจะไปเก็บกระดูกพรุ่งนี้บ่าย เอาเป็นว่าถ้า
ถ้าในฝั่งที่เขามองว่าเรื่องนี้ต้องทวงคืนความยุติธรรมให้คุณแตงโมเนี่ย

เมื่อวานสสเต้บอกว่า

ส่วนทีมทำคดีชุดใหม่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้สสเต้มงคลกิจบอกว่าอย่างนี้
คุณแม่คุณแตงโมมาร้องขอให้ช่วยดูแลคดีของลูกสาวให้
และตอนนี้อายการยังไม่สั่งฟ้อง
นั่นเท่ากับว่ายังพอมีเวลาในการดำเนินคดีต่อ
สสเต้ยังเปิดเผยทีมกฎหมายในคดีของคุณแตงโม
โดยทีมกฎหมายชุดใหม่ในครั้งนี้เนี่ย
มีกันเยอะมากจะแบ่งงานกันทำ โดยพลเอกกิติศักดิ์รัฐประเสริฐ
และพลโทอัศวินรัชตานนท์จะเป็นที่ปรึกษากิติมศักดิ์
ส่วนสสเต้กับคุณอัจฉริยะจะเป็นที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิ
อ่านี่นะฮะดูจากหน้าจอตรงนี้เลย ทีมทนายความที่จะทำหน้าที่
ขึ้นว่าความมีสองคน คือนายวินัยชุมสวัสดิ์กับนายสุธีพงศ์ชีวิตเจริญ
ส่วนทีมที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมาย มีนาย สยุนชัยปัญญา
นายสรึงครานข่ายสุวรรณแล้วก็หรือว่าทนายบีมนะฮะ
แล้วก็นายบัญชาสุชยาหรือว่าทนายอู
ทนายอู๋นี่เหมือนเป็นโคศกของแม่ด้วย

มีผู้ดูแลแม่แตงโมและโฆษกประจำตัวแม่แตงโม

โศกประจำตัวคุณแม่แตงโม ใช่แล้วมีผู้ดู
แลด้วยนะ มีผู้ดูแลด้วย ผู้ดูแลคุณแม่ก็คือคุณพักขอรจันทรคณาก็คือแฟน
ของคุณเต้ อ่านี่เป็นดาราในสังกัดเดียวกับคุณแตงโมด้วยนะ จากข้อมูลนะบอกว่าจะมาดูแลเป็นระยะเวลาสองปีครึ่ง ค่ะ ค่ะ
ตามกรอบเวลาที่คาดว่าจะใช้ในการปิดคดีคุณแตงโม
ค่ะ คุณพักขออนจะมาดูแลคุณแม่สองปีครึ่ง
ณขณะนี้สสเต้บอกว่าการดำเนินคดีต่อไปนี้เนี่ย

ในฐานะตัวแทนประชาชนจะต้องทวงคืนความยุติธรรม
ให้เป็นไปตามความเป็นจริง
เพื่อคุณแตงโมและคุณแม่
ความอะไรหนักๆเนี่ยเราก็จะไม่ให้คุณแม่ได้รับทราบอะไรมากมายเพียงแต่ว่าไว้ตอนตรวจพยานในการที่จะนำคดีขึ้นสู่ศาล แล้วก็มาตรวจพยานด้วยกันเพราะว่ามันจะเป็นความรับผิดชอบระหว่างทนายกับโจทก์อยู่แล้วนะครับทุกอย่างจะดีขึ้นนะแล้วผมเชื่อมั่นว่า เราได้เห็นความเป็นจริงแน่
แล้วก็ระบบยุติธรรมจะไทยจะดีขึ้น คุณแม่คุณแตงโมบอกว่า ได้มาขอให้สสเต้ช่วยเรื่องคดีนะครับและที่ผ่านมาเนี่ยคุณแม่บอกแม่อึดอัดใจในทุกประเด็น เรื่องการเสียชีวิตของลูกสาว ซึ่งเป็นลูกสาวที่รักสุดหัวใจ ตั้งแต่วันที่แม่เห็นสภาพร่างกายของลูกเนี่ยแม่เจ็บปวดทุกวันส่วนคดีความ อะไร
แล้วก็เชื่อมาตลอดว่าลูกเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุแต่เสียชีวิตด้วยฆาตกรรมอำพลาง
แม่จึงตัดสินใจขอดำเนินคดีต่อ
เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับลูกสาว
ทั้งหมดนะคะ เราไม่โกหก ไม่พูดปด ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราจะพูดกันเรื่องจริงทั้งหมดแล้วตอนนี้ที่ผ่านมาคือไม่ใช่เรื่องจริง แล้วก็เอามาพูดกันแล้วสื่อก็ไปเชื่อเขา นะไม่รู้แหละเขาก็คือใครก็ไม่ทราบนะคะ ก็คือต้องการให้เกิดความยุติธรรม
ตายยังไงทำไมต้องถึงตาย
ทำไมต้องทำร้ายลูกเราถึงตายขนาดนี้
ใครทำคุณแม่ต้องรู้ให้ได้
คุณอัจฉริยะบอกว่าวันนี้ได้นำหลักฐานมาให้คุณแม่ดูด้วยนะครับ
ซึ่งการที่มีวันนี้ได้เนี่ย
ต้องขอบคุณหลายหน่วยงานที่ไปยื่นขอความเป็นธรรม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปก็คือแนวทางการฟ้องร้องคดีการดำเนินคดีกับบุคคลต่าง
ที่เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมคุณแตงโม
แล้ววันนี้เนี่ยสิ่งที่เรารอคอยมานะในการที่ทำให้คุณแม่เนี่ยนะครับ ยอมรับนะครับว่า
คดีนี้มันไม่ใช่เกิดจากอุบัติเหตุที่มีคนทำให้น้องแตงโมเสียชีวิต
จากการที่ว่าไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือ แล้วก็นายโรเบิร์ตเนี่ย นะครับขับเรือเสียหลักทำให้น้องแตงโม พลัดตกเรือตามที่นายแซนพูดนะครับ
อันนี้เราก็มีหลักฐานบางอย่างที่ให้คุณแม่ดูนะครับไปแล้วนะครับ
เราเชื่ออยู่อย่างคือไม่ได้ตายเพราะความประมาทนะครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พวกผมจะทำก็คือว่า เราจะทำให้เห็นว่าคดี
หรือว่าอะไรหมดเวรหมดกรรมหรือยังไงหรือถอนตัว

นายเดชาบอกว่าไอ้สิ่งที่เคยพูดไว้
ภาพลับในมือถือคุณแตงโมที่มันน่าเป็นห่วง
ทนายเดชายังมาย้ำนะว่ามันอันตรายจริงนะ
คือในโทรศัพท์มือถือของคุณตังโมเนี่ย
มีภาพลับทั้งที่เป็นภาพนิ่งและวีดีโอ
ที่เกี่ยวข้องกับนักธุรกิจนักการเมือง
และอีกหลายคนสามสิบกว่าภาพ

ทนายเดชาฝากมานะคะเตือนสสเต้
ไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบังแจ๊กนะ
แล้วก็พูดถึงเรื่องที่คุณแม่พนิดา
ค้างค่าข้าวที่เลี้ยงนักข่าวในวันชาปนกิจคุณแตงโมนิดา

คือเหมือนนักข่าวเล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

แม่ก็ไปเลยก็ไม่ทันได้จ่ายสตังค์

ก็เลยบอกว่าวันพรุ่งนี้คุณแม่จะไปจ่ายเงิน

เพราะไม่ได้เกี่ยวกันแล้วก็ต้องให้คุณแม่ไปจ่ายเอง

แต่มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือบอกมีเนี่ย

เอ่อทั้งทั้งภาพทั้งคลิปเนี่ย ครับ แล้วถ้าอนาคตภาพเหล่านั้นถูกปล่อยหรือหลุดออกมา ก็
คนที่คนที่เสียหายก็คือน้องแตงโม

มีนักธุรกิจนักการเมืองอะไรอย่างนี้หลายคนอยู่
เพราะบังแจ๊กออกบอกว่ามีอย่างอื่นไปด้วย

เพราะว่าตอนที่คุณแม่บอกก็คือส่งทางปรายศนีย์
ก็น่าจะเป็นเครื่องรหัสพาสเวิร์ดอะไรพวกนี้เท่าที่ทราบนะ
ส่งอย่างอื่นนี่ผมไม่ทราบเลยคุณแม่ไม่เคยเล่าให้ฟัง
จากลูกน้องว่าแกจะจ่ายวันวันเสาร์นี้

วันเสาร์นี้เป็นวันที่ เก็บกระดูก
ของคุณแตงโมนะครับ
คือทนายเดชาพูดถึงที่คุณแม่ออกมาบอกว่า

แล้วเหมือนกับนายอัจฉริยะจะคุยกับคุณแม่
แต่ทนายเดชาแบบกิดกันอะไรแบบนี้เนี่ยนะ

นายเดชาบอกว่าแค่เตือนว่ามันสมควรหรือเปล่า
แล้วให้คุณแม่ไปคิดเองไม่ได้กีดกันนะคะ
แล้วก็ที่คุณแม่บอกว่าให้นักข่าวช่วยหาหลักฐานหน่อย

นั่นหมายความว่าทีมงานของคุณอัจฉริยะ
ไม่มีหลักฐานเหรอทำไมต้องให้นักข่าวช่วยหา

ก็ไม่รู้ว่าถ้าวงแตกแล้วยังไงเนี่ยคุณแม่จะมีคนเข้าหาอะไรอีกหรือเปล่า
แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เชิญป้ายหน้าเลยนะครับคุณแม่ไม่ต้องย้อนกลับมาหาผมอีก

เชิญป้ายหน้าเลยทนายเดชาบอก คุณแม่จะต้องถึง
ขนาดต้องออกปากบอกสื่อมวลชนช่วยไปหาหลักฐาน ก็แสดงว่าอัจฉริยะไม่มีเต้ไม่
มีหลักฐานมันมันคือมันร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้เข้าเก้า แล้วบางแจ๊กก็เป็นบุคคลที่มีความน่า
เชื่อถือหรือไม่เราก็เห็นอยู่แล้ว ใครก็คิดว่าเป็นเสี่ยเป็นอะไรต่างๆบอกว่าอยู่ แอล เอ บ้างบอกว่าอยู่บอส
ตันบอกว่าอยู่นั่นอยู่นี่ทำไปทำมากลายเป็นคนขับ Uber อยู่ที่อิลลินอย เนี่ยแล้วดู
คณะนี้แต่ละคนเนี่ย นะบางคนก็อะไรต่ออะไรรู้มัน มันดูไม่น่าเชื่อถือนะผมว่า อีกไม่นานเดี๋ยวก็จบไม่มีอะไร
จะไปเรียกค่าเสียหายสองร้อยล้านห้าร้อยล้านถ้าถามผมนะผมว่าเป็นเรื่องยาก นะ

มาหาผมแล้วไปไหนก็ไปนะอืมนะเชิญป้ายหน้าเลย อืมป้ายหน้าเลยไม่ต้องจอดป้ายนี้ จุกรู จุกรูครับ

ผู้ต้องหาในคดีของคุณตังโมทั้งหกคน
ไปรายงานตัวกับอายการจังหวัดนนทบุรี

เพราะวันนี้อายการนัดให้มาฟังคำสั่งคดี

ทั้งคุณปอโรเบิร์ตจ๊อปกระติกแซนแล้วก็คุณพีมเอ็มที่เป็นกุญสือด้วย

เดี๋ยวขอดูภาพตอนที่ทั้งหกคนเดินทางมาค่อยๆทยอยเดินทางกันมาทีละคนทีละคนเลยนะฮะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยวันนี้อัยการสั่งเลื่อนฟ้องคดีออกไปก่อนนะครับ
เป็นวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนให้มาฟังคำสั่งคดีอีกครั้งหนึ่ง
นี่ฮะหลังจากที่แต่ละคนเดินทางมาแล้วเนี่ย
แล้วแล้วอายการสั่งเลื่อนฟ้องคดีไปก่อน
เนื่องจากข้อมูลสำนวนคดีมีจำนวนมากเนี่ย
และยังต้องใช้เวลาในการพิจารณาทุกคนก็แยกย้ายกันกลับ
ก็เดินทางออกจากอัยการนนทบุรีไปนี่คุณกติกนะฮะก็จะมีสองคนคือคุณกติกกับคุณแซนนะ ที่ ให้สัมภาษณ์
คือทางคุณกติกเนี่ยบอกว่าวันนี้อายการสั่งเลื่อนฟ้องนะให้มาฟังคำสั่งคดี ยี่สิบสาม มิถุนายน
เท่าที่ทราบก็คือข้อมูลในสำนวนคดีมีเยอะ
อายการต้องใช้เวลาพิจารณาซึ่งในส่วนตัวของคุณกติก นะบอกว่าไม่ได้กังวลอะไร
คุณกติกบอกไม่ขอเคลียร์อะไรทั้งสิ้นปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
เพราะเรื่องนี้แจ้งความไปแล้ว ซึ่งจุดจบจะเป็นใครก็ให้เขารับผลกรรมตรงนั้นไป
ส่วนตัวมองว่าตัวเราไม่ได้ทำอะไรผิด
แต่ทำไมอะไรอะไรก็มาตกที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยอยู่เหมือนกัน
แต่ก็ไม่เคยโกรธแม่แต่ก็ช็อกนะที่โดนแม่ใส่ความ
เลยอยากให้ทุกคนใช้สติในการเสพข่าวเรื่องนี้ด้วย
ก็ช็อกค่ะแต่ว่าก็เป็นอะไรที่ เขาเรียกพระเจ้าเปิดเผยเนอะติ๊กก็โอเค ดีใจตรงนั้นที่ว่า อย่างน้อยก็ซักฟอกเราไปได้หนึ่งอย่าง
แล้วก็ถ้าย้อนไปดีอะไรอย่างนี้ค่ะลองพิจารณาดูดีบางอย่างมันมันมาที่เราหมดเลย
แล้วอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าบางทีด่วนสรุปไปแล้วว่าเป็นเราอะไรอย่างนี้
ก็อยากจะให้ทุกคนแบบใช้สติในการแบบเสพข่าวหรือว่าพิจารณาอะไรก็ค่อยเป็นค่อยไป
เรื่องที่ภาพต่างหรือว่าคลิปต่างในโทรศัพท์มือถือคุณตังโม
ตอนนี้ไปอยู่ในมือบังแจ๊กแล้วเนี่ยแล้วทนายเดชาบอกโอ้โหนี่เป็นห่วง
เห็นบอกมีตั้งสามสิบกว่าภาพอะไรอย่างนี้ใช่ไหม คุณกติกบอกว่า
ไม่อยากให้ใครก็ตามเนี่ยเอาภาพที่มันไม่เกี่ยวข้องกับคดีเนี่ย
คุณกติกบอกเอาออกมาเลยนะมีคลิปฆ่ากันเอามีดกรีดขามีอะไรต่างนานาเนี่ย
เอาออกมาเลยนะคืออย่างมากเนี่ยถ้าเกิดเป็นจริงมีจริงเนี่ย
เราก็โดนจับก็แค่นั้นเองแต่ประชาชนเนี่ยจะได้รู้กันไปเลยว่าเออ
มีหรือไม่มีใครผิดไม่ผิดอะไรยังไง
ของส่วนตัวติกไม่ทราบหรอกว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างซึ่ง
ไม่สามารถตอบได้แล้วติกอยากให้ทุกคนไปโฟกัสตรงที่คดี
อันนี้มันเริ่มไปยุ่มย่ามกับเรื่องส่วนตัวหรือว่าอะไรที่มันนอกเหนือจากคดีนี้แล้วอะ
ติ๊กรู้สึกว่าเราควรให้เกียรติผู้เสียชีวิตด้วย

มันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะคุยอะไรกับใครก็ได้
ซึ่งสามสิบภาพนั้นอาจจะเป็นภาพนักการเมือง

เพราะว่าเราไม่ได้เห็นกับตา

นี่เป็นหนึ่งเดียวที่บอกว่าเห็นคุณตังโมตอนเดินไปปัสสาวะท้ายเรือ

คุณแซนยืนยันว่าตกท้ายเรือนะฮะ

แล้วจะมาสงสัยอะไรกันนะ

แซนบอกว่าบังแจ๊กก็โทรมาหาแซนนะแต่พอเห็นแล้วรู้ว่าเป็นบังแจ๊กเนี่ย
ไม่เคยรับเลยตัดสายทิ้งเลย

อายการภาคหนึ่งยังอยู่ในขั้นตอน
พิจารณาเพราะสำนวนทั้งสิบแปดแฟ้ม

พฤษภาคมการพิจารณา

สิบแปดแฟ้มนะคะสิบแปดแฟ้มแล้วก็ความเห็นอีกร้อยกว่าหน้านะคะทางการพิจารณาก็ต้องใช้เวลา เดี๋ยวรอดูความเคลื่อนไหวกันอีกทีนะฮะ